เอาละครับในช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามที่สุดของวงการกีฬาไทยกันหน่อย
วันนี้เป็นเรื่องราวของกอล์ฟที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นะครับ
ก็คือการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับในช่วงกลางปี
ที่ผ่านมาสำหรับโปรเมเอริยาจุธ
หลังการมองถึงเป้าหมายขึ้นเป็นมือหนึ่ง
โปรเม เอริยาจุธานุการ
ต้องใช้เวลาถึง หก เดือนในปี สองพันสิบแปด
กว่าจะก้าวไปอยู่บนจุดสูงสุดของธรรมเนียบนักกอล์ฟหญิง
พร้อมคราบน้ำตาจากจังหวะดวนเพย์ออฟ

จนทำให้แฟนชาวไทยต้องเฮเกอร์
จากการคิดคะแนนของโปรเมและลิเดียโค
สำหรับโปรเมถือเป็นโปรไทยคนแรก

ต่อจากรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตัน
และสุธิยาจิลเฉลิมมิตรนักยิงเป้าบิน
แม้จะครองมือหนึ่งเพียงสองสัปดาห์ก็ตาม
แต่ถือได้ว่าโปรสาววัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้
สามารถก้าวไปยังเป้าหมายที่เธอวางเอาไว้
สไตล์ที่เน้นออกไปเล่นให้สนุก

โปรเมอาจยืนระยะไม่ได้อย่างที่หวังเอาไว้

และถือเป็นแชมป์ที่สองของตัวเธอในปี สองพัน
พร้อมจบแรงกิ้งอันดับห้าของโลก
จากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด รายการ
ผ่านการตัดตัวถึง ยี่สิบเอ็ด รายการ

เป็นการจบอันดับหนึ่งใน สามถึงสี่ รายการ
และจบ สิบ อันดับแรกถึง สิบ รายการด้วยกัน

ค่ะก็พอขึ้นมือหนึ่งแล้วก็อาจจะมีช่วงที่ตีไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็รู้สึกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
พอใจมากค่ะไม่ได้พอใจเพราะได้แชมป์หรอก
แต่ว่าเหมือนแบบพอใจเพราะว่าแมทหลังเราก็เริ่มเล่นดีขึ้นค่ะ

ส่วนในปี สองพันสิบแปด โปรเมยังคงเชื่อมั่นว่าการออกไปเล่นให้มีความสุข
และทำให้ตัวเองภูมิใจในทุกวันนั้นจะเป็นบันไดให้ตัวเธอ

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน